คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องวุ่นของคนในหมู่บ้าน

ที่จอดรถเอ่ยขยงขยะเอ่ย
หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มันแบบว่า
ลุกล้ำเรื่องของสิทธิของแต่ละบ้าน
คุณผู้ชมข่าวนี้คุณผู้ชมต้องดูภาพไปด้วยกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะนึกไม่ออกถ้าผมอธิบายแบบนี้
บ้านของลุงกับป้าเนี่ยหันหน้าบ้าน
เข้าหาข้างบ้านของชายกับหญิง
นึกไม่ออกหรอก ว่ามันเป็นยังไง
แล้วลุงกับป้าไปก่อสร้างหลังคงหลังคา

ไปดูคลิปเหตุการณ์กันที่เขาทะเลาะกันหน่อย
ซื้อที่อะมันมีโฉนดแค่ตรงแค่หน้าบ้านถึงประตูรั้วบ้าน มันไม่ใช่ข้างบ้านคนอื่น เข้าใจว่าคุณบอกว่า
ผมอะจอดรถล้ำออกมาเข้าออกยากแต่พวกคุณทำอะคุณยัง
ไม่เกรงใจผมเลยทำไมผมต้องเกรงใจพวกคุณ แล้วแล้วมันเกะกะตรงไหนของบ้านเธออะ ข้างบ้าน
ผมเนี่ยคือภูมิภูมิทัศน์ในการมองเห็นเนี่ยคือมันสามารถมัน
มันได้เหรอ คุณมาที่ก่อสร้างในที่อย่างเงี้ยมาทำได้เหรอ หลังคาทำไมถึงเอาออกไม่ได้ครับ ถูกไม่ได้ก่อนที่เธอจะมาซื้ออีก มันไม่มีหรอกครับ ไม่ เกี่ยว มัน ไม่ใช่หน้าบ้านผมซอยอื่นเขาก็ทำค่ะ คุณจะ มาประมาณแค่ตรงนี้ไม่ได้

หน้าบ้านของคุณลุงคุณป้านู่นน่ะ
หันเข้าข้างบ้านของบ้านของชายหญิง

แล้วทีนี้คุณลุงคุณป้าเขามีการสร้างหลังคา

เขาติดกับข้างบ้านของฝั่งนี้เขาเลย
เพื่อเป็นหลังคาแล้วก็ข้างล่างปลูกเป็นต้นไม้เป็นแปลงต้นไม้
แล้วก็จอดรถอยู่หน้าบ้านของคุณลุงป้าแหละ

แต่ตรงนี้มันเป็นข้างบ้านของคนอื่น

แล้วทีนี้บ้านของชายหญิงเขาก็เลยจอดรถดำล้ำออกมาตรงนี้
ลุงกับป้าก็หาว่าเอาจอดรถดำเนี่ยล้ำออกมาแบบนี้มันเกะกะเข้าบ้านยาก
ก็เลยกลายเป็นปัญหาฝ่ายชายหญิงก็เถียงป้า
แล้วป้ามาขุดไม่ขุดมาเจาะข้างกำแพงผม
เอาหลังคามาติดแบบนี้ผมก็ไม่เคยว่า
โอ้โหมันลุกล้ำเกินไปหรือเปล่า
กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ต้องทะเลาะวิวาดกันนะฮะ
ทีนี้เขาบอกโอ้โหเจ้าของบ้านซึ่งเป็นชายหญิงเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเคยเจรจากับคุณลุงคุณป้านี้แล้วให้รื้อที่จอด
รถเพราะตรงนี้มันเป็นทางสาธารณะ
หรือกำแพงออกซะมันเป็นทางสาธารณะ
และอีกอย่างคุณมาสร้างอยู่ติดกับกำแพงบ้านของผม

เคยไปร้องเรียนกรรมการหมู่บ้านร้องเรียนอำเภอปากเกร็ดเทศบาล
มีเจ้าหน้าที่มาดูแลแต่เรื่องก็เงียบไป
ไม่รู้จะพึ่งพาใครก็เลยถ่ายคลิปโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะครับ
วันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านดังกล่าว
ไปดูซิว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงคุณ
นี่พี่เขาก็ชี้ให้ดูนี่
บ้านในซอยติวานนท์ปากเกร็ด ยี่สิบเจ็ด ถนนติวานนท์
ไปพบกับคุณธวัชชัยจันลำอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เจ้าของบ้านคนที่โพสต์เฟซบุ๊คเล่าให้ฟังบอก
ผมซื้อบ้านหลังนี้ได้สองปีกว่าตอนแรกก็สงสัยว่า
ทำไมเพื่อนบ้านมาสร้างหลังคาจอดรถบนถนน
นี่แบบนี้คุณเกือบมาติดที่กำแพงบ้านผมแล้ว
และมีการนำกระถางต้นไม้มาวางไว้ข้างบ้านผมแบบนี้
เวลาลดน้ำต้นไม้ก็จะมีน้ำกระเด็นมาเปียกที่กำแพงบ้านผม
และอย่างที่บอกไปมันบังทัศนวิสัยนะคุณนะ
เพราะว่าบ้านผมมีหน้าต่างเอาแต่บ้านผมมองจ้องออกไป
มีแต่ต้นไม้มีแต่หลังคาอะไรแบบนี้ในบ้านผม
ผมก็งงสิครับว่าทำไมเขาถึงมาสร้างแบบนี้ได้
ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะของหมู่บ้าน

ฮะ พี่ย้ายหลังคามาอยู่ทางนี้สิ ผมจะได้จอดรถตรงนี้ แล้ว แล้วเข้าไปไกล่เกลี่ยไปพูดคุย อ่านะอันนี้สามารถอ่า
ถอนออกได้ไหมต้นไม้สามารถออกได้ไหมเขายืนยันว่าไม่ได้ไม่ได้เพราะ
เขาซื้อบ้านมาก่อนเขาอยู่มาก่อนขนาดคนเก่าเขายังทำยังทำอะไรเขาไม่ได้เขาพูดมากับผมอย่างนี้ผมก็เลยนิ่งแล้วก็ไปแจ้งสำนักงาน
ปากเกร็ด เทศบาลเขตปากเกร็ด แจ้งไปมีการติดต่อมาว่าจะเข้ามาดู พอบอกจะเข้ามาดูเสร็จ พอบอกจะเข้ามาดูเสร็จแล้ว ติดต่อมาแล้วก็เงียบไปเลยครับ พอเงียบไปผมก็จะทำไงแล้วผมก็เลยเลือกที่จะนิ่ง
พออยู่มาสักพักนึงก็มาโดน ด่า
ก็คือโดนด่านี่แหละก็เลยเป็นปัญหาตามคลิปครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือป้าเยาวลักษณ์ชัยสายุหกสิบปี
เป็นเจ้าของบ้านที่หันหน้าบ้านเข้าไปหาข้างบ้านของคู่กรณี
ป้าบอกแบบนี้บอกว่าไอ้หลังคาตรงนี้
คือป้าทำมาตั้งนานแล้วขออนุญาตเจ้าของบ้านคนเก่าไว้แล้ว
และอีกอย่างตรงนี้มันเป็นพื้นที่หน้าบ้านของเรา
เพราะซอยนี้เป็นซอยตันไม่ใช่ซอยสำหรับไว้กลับรถ
แล้วก็มีปัญหากับคู่กรณีมาโดยตลอด
ส่วนเรื่องต้นไม้ป้าก็ย้ายออกบริเวณนั้นจากบริเวณนี้หมดแล้ว
เหลือแต่ของเก่าที่เจ้าของเดิมเขาปลูกไว้เท่านั้นเอง ค่ะ
พี่ย้ายหลังคามาอยู่ทางนี้สิ

แล้วเราก็บอกย้ายได้ยังไงมันเป็นบ้านของเรา
แล้วเขามาจอดได้ยังไงนี่มันหน้าบ้านเรา
เพราะเขามีรถส่งของเยอะนี่พี่
เออแล้วเราบอกว่าได้ยังไง
ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่พอใจเรา
เขาไปแจ้งไปแจ้งตำรวจมาจับ

มันก็เป็นอย่างนี้ระหองระแหงกันมาอย่างนี้
ฝั่งคุณป้าเขาก็ยืนยันนะเป็นพื้นที่หน้าบ้านของป้า
แล้วตรงนี้มันซอยตันแต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะ
ทางฝ่ายผู้ชายนะคุณธวัชชัยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่

เคยร้องเรียนทางเทศบาลนครปากเกร็ดแล้ว
เคยเข้ามาตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่า

เพราะทั้งคู่ต่างอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าว

ถ้าไปดูแบบของหมู่บ้านว่าตกลงที่ตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะหรือเปล่า

ใช่มันจะมีกฎหมายจัดสรรที่ดินของหมู่บ้านอยู่